ไปดูผลพวงจากการที่เมื่อวานนี้นะคะ
ทางเพื่อไทยข้ามตึกไปเขาบอกว่าไปขอขมานะคะ
ไปพูดคุยกับทางก้าวไกลก็ปรากฏว่า
ในโลกออนไลน์มีการพูดถึงกันเยอะทีเดียวนะคะ
หนึ่งในนั้นคือคุณอดีศรเพียงเกตค่ะ
ปรากฏว่าคุณอดีศรแต่งกรนะคะในประเด็นนี้ค่ะ
แล้วกรอนนี้ก็มีการเผยแพร่กันเต็มไปหมดเลย
วันนี้เลยได้คุยกับคุณอดีศรนะคะ
กรอนของคุณอดีศรเนี่ยก็จะประมาณนี้นะคะ
ผิดอะไรถึงต้องขอขมาถูกอะไรนักหนามองไม่เห็น
การเมืองสาดโครนกันเช้าเย็นจำเป็นอะไรถึงขอขมา
หือ กรคุณอดิศรเขาก็เป็นนักเลงกรอน
หือนี่คือไม่ใช่เอื้อนใช่ไหมฮะ หือ อุทาน หือ นี่ก็ นิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะ
คือเป็นลักษณะในเชิงแบบ แซะนิดอะไรอย่างนี้นะคะ
แล้วก็เราก็เลยได้คุยกับคุณอนุสรเนี่ยนะ
ก็บอกว่าไม่เห็นจำเป็นอะไรที่พักเพื่อไทย
จะต้องไปขอขมาก้าวไกลเพราะนี่คือการเมือง
ที่ผ่านมาเพื่อไทยเองก็ให้ความเคารพ
ในการเลือกนายกทุกครั้งโหวตให้ทุกเสียงไม่เคยมีปัญหา
ก้าวไกลเองต่างหากที่ไม่สามารถแก้ปม
ในการจัดตั้งรัฐบาลได้ไปฟังเสียงคุณอดิศร

เพราะเราไม่มีไม่มีผิดอะไรเราไม่ได้ทำความผิดอะไรทั้งสิ้นเลย แล้วฝ่ายโน้นก็ไม่ได้ถูกอะไรทุกอย่างไปทั้งหมด
พรรคเพื่อไทยก็อันดับสองเราก็สนับสนุนท่านถึงสองครั้ง
รัฐบาลไม่สำเร็จจะมาโทษใครก็ไม่ได้ก็
ต้องโทษพรรคก้าวไกล ที่ไม่มีความสามารถในการจัดรัฐบาลให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีได้เองนะครับ
เพราะฉะนั้นจะมาให้พรรคเพื่อไทยไปขอขมาอะไร
ถ้าท่านไม่ร่วมโหวตนายกรัฐมนตรีพร้อมกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกพรรคการเมือง
คุณจะตัดอำนาจสวได้อย่างไร
ผมก็หวังว่าทางก้าวไกลนะครับ
อันนี้ก็ไม่ได้ทวงบุญทวงคุณอะไรกันหรอก

อย่าถือความเจ็บปวดหรือความผิดพลาดของตนเองเนี่ย
มาเป็นอุปสรรคในการที่จะเดินหน้าต่อไปในการเลือกนายกรัฐมนตรี
เพราะว่าคำว่าขอขมาที่สื่อใช้เมื่อกี้คุณอดิษรบอกว่าสื่อใช้คำนี้
ก็มาจากที่คุณภูมิธรรมพูดนะครับ
แกะจากคำพูดคุณภูมิธรรมเลยไม่ได้พูดกันเองผมอะ
ยังไปถามนักข่าวที่ไปทำข่าวเลยว่าเขาใช้คำนี้จริงเหรอ
ใช่ทุกคนเช็คหมดว่าใช้คำนี้จริงหรือ
เพราะว่าผมทำข่าวการเมืองมาส่วนใหญ่นักการเมืองเขาจะไม่ค่อยใช้คำนี้กัน
ขอโทษยังไม่ใช้เลยนะฮะจะไม่ค่อยใช้สองคำนี้หรอก
ขอเข้ามาขอโทษนะฮะขออภัยยังพอจะเคยได้ยินบ้าง
เมื่อวานนี้คุณภูมิธรรมใช้คำนี้คำว่าขอขมานักข่าวถึงได้ใช้คำนี้นะคะ
แต่ปรากฏว่าพอกรอนของคุณอดิศรเนี่ย เผยแพร่ในออนไลน์
นะก็ปรากฏว่าชาวเน็ตก็ผันตัวเป็นนักกวีค่ะ นั่นไง
ก็ตอบกลับเป็นกรอนเหมือนกัน ครับ
ผิดถูกพลาดพลั้งไม่ยั้งคิดโอ้โหคล้องจองเลยนะคะ
ถลำลึกเห็นผิดติดนิสัยสลับหัวสลับหางหาทางไป อ่า
ผลสุดท้ายจับมือลุงมุ่งทางตันโอ้โหนี่คล้องคล้องจองกันหมดเลย
แต่ไม่มีสร้อยท้ายนะ ไม่มีไม่มีไม่มีหือไม่มีอือ
อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าผิดอะไรทำไมไม่รู้ตัวกลืนน้ำลายสลับคั่วทุกคนเห็น
หาเหตุใหม่มาอ้างทุกเช้าเย็นได้กลิ่นเหม็นจากปากพรรคเพื่อใครอุ๊ย
อืมอันนี้มีฮือ มีฮือ นะฮะ มีฮือด้วย นะคะ นี่ค่ะ
โอ้โหก็เป็นที่นะคะเพลิดเพลินกันในโลกออนไลน์นะคะ
ดับรับรองส่งถูกต้องตามหลักภาษาไทยทุกอย่าง